เพราะว่าตอนนี้ถือว่าก็เป็นเรื่องดีที่ทำให้หลายคนตระหนัก
แล้วก็เริ่มที่จะตื่นตัวมาในการที่จะตระหนักรู้ว่าตอนนี้
สภาพเรื่องของพื้นป่าที่อุดมสมบูรณ์ในบ้านเราเนี่ย
มีปัญหามีสภาพวิกฤตอย่างไรนะคะ
แม้กระทั่งคนรุ่นใหม่เองค่ะตอนนี้ความพยายามในการคืนผืนป่าน่าน

ล่าสุดมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปธรรมก็นำกลุ่มคนรุ่นใหม่
ไปร่วมพิสูจน์ว่าป่าน่านหายไปไหนค่ะ
กลุ่มคนรุ่นใหม่ประมาณ สามสิบ คนที่เข้าร่วมพิสูจน์ความจริงป่าน่านหายไปไหน
ในโครงการคนยืนได้ไม้ยืนต้นกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปธรรม
ร่วมกันปลูกป่าประดู่ที่ถือเป็นต้นไม้ดั้งเดิมของจังหวัดน่านที่บ้านน้ำช้าง
ตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการภาคสนามมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงบอกว่า
ป่าน่านถือเป็นต้นน้ำสำคัญของรุ่มน้ำเจ้าพระยา
แต่ปัจจุบันลดลงเฉลี่ยปีละหนึ่งแสนไร่
ซึ่งจะคืนผืนป่าได้เนี่ยทุกคนต้องเข้าใจปัญหากันก่อนนะคะ มีนัก แสดง สาว คนดังไปร่วม ด้วย คุณ การที่ เรา เชิญน้องๆหรือพี่ๆ กลุ่มของ คนวัยหนุ่มสาวเนี่ย มาดูพื้นที่จริงเราต้องการถ่ายทอดเราต้องการให้รู้ความ
บ้านที่เขาปลูกข้าวโพดหรือเขาปลูกพืชต่างๆที่อยู่บนภูเขาเนี่ย
เขาทำไมต้องทำ
วิธีการแก้ไขปัญหามีหลากหลายมาก
ไม่ว่าคนที่เสนอออกมาแนวทางต่าง
แต่ความสำเร็จอยู่ที่ไหน
ความต่อเนื่อง การจัดการเรื่องตลาด
หนึ่งในคนดังที่เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ
คุณเชอรี่เข็มอับซ้อนสิริสุขค่ะ
นักแสดงสาวแล้วก็เป็นหนึ่งในคนน่านด้วยนะ

ทำให้เธอเข้าใจปัญหาของชาวบ้านในพื้นที่ภาคเหนือ
ว่าสาเหตุที่พวกเขาต้องบุกรุกป่าเป็นเพราะอะไร

เขาไม่มีที่ทำกินบางคนเขาก็ไม่รู้
จากที่เคยเห็นภาพเขาหัวโล้นในโซเชียล
แล้วคุณเชอรี่บอกว่าเมื่อก่อนเวลาเห็นภาพพวกนี้
เธอก็มองแต่ว่าทำไมถึงตัดไม้ทำลายป่า
ทำไมทำลายธรรมชาติทำไมไม่คิดเลยทำไมใจร้าย
แต่ตอนนี้เข้าใจมากขึ้นแล้วว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
จากนี้เธอบอกว่ายังได้เห็นแนวทางคืนผืนป่า
ดอยตุงโมเดลของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง
จัดสรรการใช้ประโยชน์พื้นที่ป่า
ให้เป็นป่าอนุรักษ์ป่าเศรษฐกิจ
แล้วก็เป็นที่ทำกินให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
เป็นเป็นตัว ส่งข้อมูลนี้ไปให้กับทุกๆฝ่ายทุกๆคนเลยอะค่ะว่า
ถ้าเราอยากจะรักษาผืนป่าของเราจริงๆ
อยากรักษาต้นน้ำของเราจริงๆช่วยโลกช่วยอากาศโลกร้อนอะไรต่างๆจริงๆเนี่ย
คือเราต้องลงข้อมูลเชิงลึกให้มากที่สุดอะค่ะ
อย่างวันนี้ที่เชอรี่รู้เลยว่าการปลูกป่าไม่ใช่คำตอบ
คำตอบก็คือว่าเราจะทำยังไงให้ ชุมชน กับทุกๆฝ่ายทำงานร่วมกัน
แล้วก็เขาอยู่ได้เราอยู่ได้ ป่ามีคนอยู่ป่าอยู่คนมีเหมือนกันค่ะ
คุณเชอรี่ยังบอกอีกนะคะว่าถึงแม้ว่าตัวเธอจะเป็นคนน่าน
แต่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าจะมาพลิกฟื้นคืนป่าน่านด้วยตัวเธอเองคนเดียว
เพราะมองว่าป่าน่านที่ป่าน่านที่หายไปเนี่ย
เป็นปัญหาที่ทุกคนทุกจังหวัดควรเห็นความสำคัญ
แล้วก็ร่วมการทำก่อนที่จะสายไปค่ะ
ป่านะไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนไม่ได้แปลว่านั่นเป็นทรัพย์สินของจังหวัดนั้น
ธรรมชาติคือทรัพย์สินของโลกของประเทศชาติ
เพราะฉะนั้นก็คือทรัพย์สินของพวกเราด้วย

ก็ดารานักแสดงหลายคนก็ออกมาโพสต์ข้อความในโลกโซเชียล

โดยเฉพาะคุณเชอรี่ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญ
คือพอมีคนที่มีชื่อเสียงมาร่วมด้วยเนี่ยก็ถือว่าดีนะ

จะได้ร่วมกันรวมพลังกันในการช่วยปลูกป่านะคะ
เพราะว่าป่าไม้ที่ถูกทำลายก็เป็นสาเหตุสำคัญ
ที่ทำให้สภาพอากาศแปรปรวน นะคะ ใช่ค่ะ